เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุจะได้มีความสุขเจอหน้าเจอตากัน
แต่ถ้าหากว่าไม่ระวังเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุ
แบบเหตุการณ์ที่เราจะให้คุณผู้ชมดูต่อจากนี้ค่ะ

อุ้ย เต็มเต็มตา อะเห็นกันเต็มๆแบบนี้ เนี่ย
อุบัติเหตุเกิดขึ้นกลางสี่แยกเลยคุณผู้ชม
สี่แยกหมู่บ้านกิ่งดาวอยู่ถนนหน้าเรือนจำ
ภายในเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
ภาพเนี่ยจับเอาไว้ได้เลยว่าเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋ง
พอเหตุนี้เกิดขึ้นมาแล้วอาสาสมัครกู้ภัยกาลสินก็มาตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุพบกับผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงิน
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพรถนี่พังยับเยินเสียหายเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบนะคะปรากฏว่าคนขับเนี่ย
ยังเป็นแค่เด็กชายอยู่เลยอะ อายุยังไม่ถึงสิบห้าเลยอะ
ชื่อว่าเด็กชายรัฐภูมิเวียงกมล
เนี่ยสภาพน้องก็นอนเจ็บอยู่แบบนี้นะคะ
ส่วนคนขับรถยนต์ค่ะคือนางสาวสสิวิมลทุมวัน
ได้ไปพูดคุยกับเธอเนี่ยนะเธอบอกว่า
ตัวเองขับรถออกมาจากทางมัศยิตแล้วก็กำลังจะข้ามแยก
ไปที่ชุมชนดอนกลอยซึ่งพอขับออกมานี่นะคะ
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยพุ่งมาจากทางแยกเรือนจำด้วยความเร็ว
ชนที่ด้านข้างรถของตัวเองอะเนี่ยชนแบบนี้ค่ะโอ้โหชนแรงนะเนี่ย
แล้วก็ลงมาดูน้องนะคะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำน้องรัฐภูมิส่งไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงดูแลรักษากันไป
เนี่ยคุณผู้ชมอุบัติเหตุนะนะมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดทุกวี่ทุกวัน
เราระมัดระวังแล้วบางทีรถเล็กอาจจะไม่เห็นหรือรถใหญ่อาจจะไม่เห็น
แบบนี้ก็อยากจะให้เราเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นขับรถตามกฎวินัยจราจรจะได้ป้องกันอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังทุกวันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าด้วยรักและห่วงใย จากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ